เรื่องราวของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับเป็นรถพ่วงบรรทุกน้ำตาลไปแหกโค้ง
ลงเขาเสียชีวิตสองศพซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นความเฮียนของสารเจ้าพ่อปู่โทน
ที่ตั้งอยู่ที่บริเวณนั้นนั่นเองนะครับภาพที่เห็นนั้นเป็นสภาพของรถพ่วงยี่สิบสองล้อ
บรรทุกน้ำตาลทรายแห่โค้งลงเขาที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อปู่โทนถนนสายสามศูนย์สี่
ในตะบนบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
รถนั้นพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าอย่างที่เห็นก็พังยับเยินทีเดียว น้ำตาลทรายที่บรรทุกมาหลายร้อยกระสอบกระเด็นเกลื่อนถนน
แล้วไปพบศพนายประยมอันทองคนขับรถเสียชีวิตอยู่ใต้ซากของรถและนายคมกริตหนูจันทร์ซึ่งเป็นเด็กรถนอนเสียชีวิตอยู่ที่ใต้กระสอบน้ำตาลทรายครับ
ทางนี้รถพ่วงได้บรรทุกน้ำตาลทรายมาเต็มคันออกจากจังหวัดมหาสารคามมุ่งหน้าไปยังอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
พอไปถึงจุดเกิดเหตุนั้นเป็นทางโค้งลงเขาโทนนะครับที่กำลังมีการก่อสร้างเพื่อขยายถนน
คาดว่าจะขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ควบคุมรถไม่ได้ครับทำให้รถนั้นพุ่งชนแท่งบารีเออร์ข้ามไปตก
อยู่ที่ถนนอีกฝั่งหนึ่งที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับรถก็พลิกคว่ำยับเยินแล้วก็ทับทั้งคนขับและเด็กรถจนเสียชีวิต
คนงานก่อสร้างบอกว่าตั้งแต่เริ่มงานก่อสร้างในการขยายถนนจุดนี้เนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุนับร้อยครั้งเพราะว่าเป็นทางโค้งลงเขา
แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไปไปคิดไปโยงกับเรื่องของความเชื่อเนาะเป็นเรื่องของความเฮียนของเจ้าพ่อปู่ทนที่เป็นสารเพียงตาอยู่บนเขาตรงจุดเกิดเหตุพอดี
แล้วพอเกิดอุบัติเหตุก็จะไปเกิดตรงนี้พอดีเป็นหลายร้อยครั้งทีเดียวนะครับ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็อยู่ที่ความระมัดระวังของคนขับนะ ถ้าไม่ชินทางต้องลงเขาก็ชะลอความเร็วไม่ให้มันเสียการควบคุมเนาะ นะครับ ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ